ใครไปเชียงรายเนี่ยน่าจะได้แวะไปวัดร่องขุ่น
ใช่ต้องไปเลยล่ะคุณผู้ชมฮะทีนี้มีคนไปเพ้นไปพ่นสีตรงกำแพงใกล้ๆกับวัดร่องขุ่นเลย อาจารย์เฉลิมชัยตามหาตัวอยู่นะ ตามหาตัวมาให้ทำแบบนี้ เออ ครับ ฮะ ตรงไหน โอ้โฮ สวัสดีครับพี่น้องนะโดยเฉพาะศิลปินอาร์ตสตรีทนั่นแน่ ที่เขียนรูปอยู่ที่กำแพงทางออกของที่จอดรถวัดร่องขุ่นนะตอนนี้ทำให้เรียบร้อยแล้ว
ย่าเยอะออกหมดแล้ว เห็นไหมเนี่ยทีมงานของวัดมาทำให้เรียบร้อย
ลูกหลานอาร์ตสตรีทไม่ได้ล่อซื้อนะ อย่ากลัวว่ามาแล้วจะโดนจับ
ไม่ใช่ เปิดพื้นที่ให้เลยลูกมาเลยนี่ สวยงาม มา มาเลยวาดเลย
มาวาดเลยนี่ปรับให้หมดแล้ว เห็นไหมทั้งฝานี่เอาเลย ทั้งฝาเลย

นี่ไง ครับ จะได้สร้างสรรค์งานได้อย่างเต็มที่ครับ แล้วก็มีเจ้าของร้านอาหารหน้าวัดนั่น
ก็เอาอาหารมาให้กินด้วย อาจารย์เฉลิมชัยหวังว่างานศิลป์บนกำแพงข้างวัดร่องขุ่นเนี่ย อ่า
นี่แหละแลนด์มาร์ค นี่แหละแลนด์มาร์คแห่งใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวนักท่องเที่ยวเห็นปุ๊บจะได้มากันไงอืม
อยากมาเยี่ยมชมอาจารย์เฉลิมชัยยังบอกด้วยว่าทุกวันนี้เนี่ย
ศิลปินแนวสตรีทอาร์ตไม่ค่อยได้รับการสนับสนุนเท่าไหร่ อื
ถ้ามีพื้นที่ให้พวกเขาได้แสดงศักยภาพก็อาจจะได้มีศิลปินเก่ง
เพิ่มขึ้นมาในวงการอีกหลายคนเลยคุณผู้ชมฮะ อันนี้ทำไปเล่นไปถ้าสม